อีกหนึ่งเหตุการณ์ไฟไหม้เหมือนกันแต่คราวนี้เป็นไฟไหม้รถนะคะ
เกิดขึ้นที่นครปฐมคือมีรถสิบล้อคันหนึ่งเนี่ย
หลบมอเตอร์ไซค์ไม่รู้ว่าขับกันมาท่าไหนแหละ
แต่ว่าหักหลบแล้วเขาเลยเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลาง
ชนเข้ากับเสาไฟคนขับเนี่ยติดอยู่คารถ
แล้วไฟมันก็ลุกท่วมรถเขาร้องขอความช่วยเหลือนะ
แต่ว่าไม่มีใครเข้าไปช่วยทันสุดท้ายเขาเสียชีวิต

นี่ค่ะคืออันนี้เป็นชาวบ้าน
เขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะแล้วก็เอาลงคลิปนี้ไปลงในเพจเฟซบุ๊คเฟสหนึ่งอะค่ะ
แต่ว่าจังหวะที่ขับผ่านไปเมื่อสักครู่นี้จะได้ยินเสียงคนตะโกนร้องออกมาเลยบอกว่า
ไม่ไหวแล้วอันนั้นคือเสียงของโชเฟอร์รถสิบล้อที่ติดอยู่ในรถนะคะ
แล้วเขาร้องขอความช่วยเหลือเพราะว่าไฟมันลุกโหมเข้าไปที่ตัวเขาแล้ว
แต่ว่าเขาออกไม่ได้เพราะตัวเขาถูกอัดติดอยู่กับในรถครับสุดท้ายแล้วเขาเสียชีวิตถูกไฟคลอกนะคะ
ก็เจ้าของโพสต์เนี่ยเขียนแคปชั่นคลิปนี้เอาไว้บอกว่าเดินทางระวังอุบัติเหตุกันด้วย
น่าสงสารมากเสียงร้องขอให้ช่วยน่าสงสารมากเลยเป็นจังหวะที่กำลังรอรถดับเพลิงมา
ตรวจสอบเบื้องต้นคืออุบัติเหตุรถสิบล้อหักหลบจักรยานยนต์นะคะ
ก็เลยเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
คนขับติดอยู่ข้างในแล้วไฟมันก็เริ่มลุกไหม้ขึ้นไม่มีใครเข้าไปช่วยได้ทันนะคะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบนถนนมาลัยแมนจุดกลับรถใกล้กับปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ
คนก็เข้ามาแสดงความเสียใจกับคนขับรถสิบล้อคนนี้เยอะเหมือนกันนะคะ ครับ
หลายคนก็บอกว่าสงสารที่ต้องหักหลบมอเตอร์ไซค์และสุดท้ายตัวเองก็มาเสียชีวิตเขาบอกว่าตายคาพวงมาลัยเลยค่ะ
คือไม่อย่างนั้นเขาก็อาจจะชนมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมนะฮะสุดท้ายก็ช่วยออกมาไม่ได้นะครับ